ขับรถไปโคราชไปเขาใหญ่ รถชนอะไร รถเจออะไรเจอช้างใช่ไหม
แต่ถ้าคุณไปฝั่งวังน้ำเขียว ผมบอกไว้เลยนะเป็นที่ของเขา ค่ะ
แล้วก็เกิดขึ้นแล้วครับรถชนฝูงกระทิงฮะ
เพราะว่ามันมืดตึ๊บนี่แล้วเขาออกมาแบบนี้นะฮะ
คุณผู้ชมครับ ฝูงกระทิงป่าเดินข้ามถนนกันนี่คือถนนอะไร
ผมเคยผ่านผมเคยใช้ด้วย เอออย่าง นี้เลยสามศูนย์ห้าสอง แล้ว ตัดแบบ นี้เลยนะ วิ่งตัดงี้เลยนะเออ
มันเป็นเส้นทางลัดปากช่องวังน้ำเขียว
ไม่พี่ แล้วถ้าเกิดถ้าเกิดว่าพี่มาเร็วๆอะมัน ก็เบรกไม่ทันอย่างในภาพเนี่ย ครับดอม เรียบเออ
อันนี้คือชะลอนะเห็นว่าแบบเออมันค่อยข้ามไป
นี่คือพื้นที่วังน้ำเขียวนครราชศรีมาครับทำให้รถยนต์อเนกประสงค์ของนักท่องเที่ยวคันหนึ่ง
พุ่งชนกระทิงป่านี่ครับหน้าพัง

เพราะดีคนในรถไม่ได้รับบาดเจ็บ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นประมาณทุ่มหนึ่งของยี่สิบเอ็ดธันวาคมที่ผ่านมา
นักท่องเที่ยวนะครับเป็นคนขับรถให้การบอกว่า
กำลังขับรถลัดเลยลัดจากปากช่องนะ

ครับ ขับตามเส้นทางนี้ขับไม่ได้เร็วนะพี่
ผมขับไม่ได้เร็วเพราะว่าเป็นถนนสายรองมีรถแล่นสวนกัน
เล็ก มาก ถนนนี้เล็กมาก เออเนี่ยครับจนมาถึงช่วงทางโค้งจุดเกิดเหตุ ขนาดไม่ได้ เร็วนะ เออ
เห็นกระทิงป่าเนี่ยวิ่งข้ามถนนในระยะกระชั้นชิดต้ม ชนก็ให้ ค่ะ
คือกระทิงเนี่ยหลังจากมันถูกชนมันก็ตะเลิศหนีเข้าป่าข้างทาง
แล้วเมื่อกี้พี่บอกว่าคนไม่ได้รับบัตรเจ็บใช่ป่ะ
แล้วพอกระทิงมันตะเลิศไปตัวมันเจ็บมากไหม
คือคงได้รับบาดเจ็บแต่โดยสัญชาติยานของกระทิง
กระทิงเนี่ยถ้าเขาไม่ได้เจ็บปางตายเจียนตายเดินไม่ไหวขาหักเนี่ย
เขาก็จะมีวิธีการดูแลตัวเองรักษาตัวก็เข้าฝูง กลับเข้า ป่าไป อ๋อเห รอ อ๋อ
เวลาต่อมาเจ้าหน้าที่เขตห้ามล่าสัตว์ป่าเขาแผงม้าครับ
ออกติดตามแกะรอยกระทิงป่าที่ถูกชน
เขาห่วงแบบน้ำน้ำแข็งนั่นแหละก็เจอรอยเท้าแต่ไม่มีรอยเลือดนะ

นะครับเจ็บไม่มากก็ ปกติเนี่ยนะฮะอาจจะเดินเข้าฝูงไปอย่างที่ผมนำเรียนไป
นะครับข้อมูลนี้ก็จากเจ้าหน้าที่ อุทยานนี่แหละอืม
สำหรับจุดที่เกิดเหตุเป็นจุดที่มีสัตว์ป่าช้างป่ากระทิงป่า
คือไอ้เส้นสามศูนย์ห้าสองมันใกล้เขาใหญ่ไง เออ

เส้นหลักไอ้สามศูนย์หกศูนย์เนี่ยมันก็ห่างออกมาหน่อย

จุดเกิดเหตุเป็นจุดที่มีสัตว์ป่าช้างป่ากระทิงป่า

มันจะติดได้ไหมไฟส่องสว่างเพิ่มเติม

เรื่องของการติดไฟติดอะไรมันจะต้อง มันจะต้องมีขั้นตอนของมัน

ใช้เส้นทางทางรัฐระหว่างปากช่องวาน้ำเขียว
วังน้ำเขียวปากช่องผ่านเขาแผงม้า